ผลกระทบที่เกิดจากพายุโซนร้อนนะคะที่พัดจากเม็กซิโกเข้าสู่สหรัฐอเมริกา
ทำให้เกิดพายุทรายและพายุทรายลูกนี้นะคะส่งผลกระทบในหลายพื้นที่ค่ะ
บ่ายวันอังคารที่ผ่านมาพายุทรายค่ะ พัดเข้าเมืองฟีนิกซ์ของรัฐอาริโซนาของสหรัฐอเมริกานะคะ
ซึ่งพายุทรายครั้งนี้เป็นผลกระทบจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนในเม็กซิโก
พัดเข้าสู่ทางตอนใต้และเคลื่อนตัวขึ้นไปทางเหนือของสหรัฐ
ส่งผลกระทบในหลายพื้นที่ของเมืองค่ะ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนให้ผู้ใช้รถบนท้องถนน
เตรียมรับมือกับพายุฝุ่นที่พัดเข้ามาบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่
และตอนนี้ยังไม่มีรายงานที่แน่ชัดออกมานะคะว่าพายุฝุ่นได้สร้างความเสียหาย
หรือเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือไม่ ส่วนที่เมืองทูซอนรัฐอาริโซนาค่ะ
ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนเป็นเหตุให้ฝนตกอย่างหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมขัง
บนท้องถนนหลายสายในเมืองนะคะทำให้ตอนนี้ไม่สามารถใช้รถใช้ถนนสัญจรไปมาได้
และรถสาธารณะที่ให้บริการในเมืองและเขตมหาวิทยาลัยต้องหยุดให้บริการด้วยค่ะ